มาดูทาหรณ์สอนใจวัยรุ่นกันหน่อยขออนุญาตยืมคำพูดที่ว่า
ห้าวเนี่ยระวังกินข้าวผ่านทูบนะ
ข่าวนี้น่าจะบอกได้เป็นอย่างดีห้าวขนาดไหน
ขี่รถไปดักวัยรุ่นคู่อลิคุณผู้ชม
แล้วเตรียมพร้อมเหมือนจะฟันเขากลางถนนแบบนี้

ใหญ่คับถนนเลยอะพี่ ก๊อฟ เออ คนถือมีดห้าวไม่ถามเพื่อนข้างหลังเลยแขนยังใส่เฝือกอยู่เลย นะฮะ ยึกยักยึก้ ยักไม่รู้ด่าอะไรกันโต้เถียงอะไรกันแต่มันกลางถนนกลางสายตาชาวบ้านเขาเนี่ยเนี่ย เอาจะฟันไหมล่ะเอาจะฟันยังไงฝั่งนั้นก็ เอายังไงดีจะหนี นั่นน่ะสิ โอ อืม ค่ะ โอ้โห
เพื่อนก็เข้าเฝือกอยู่อาจจะยังไงต่อดี โอ้โหห้าวเหลือเกินแล้วก็คลิปนี้เขามีคนถ่ายเอาไว้ได้ครับ
นะฮะต่างฝ่ายต่างพยักพะเยอกันแบบนี้เหมือนจะฟันแหลมไม่ฟันแหลก

ใช่ค่ะแล้วประเด็นคนด้านหลังที่ว่าใส่เฝือกเหมือนถือมีดอยู่ด้วย
นั่นน่ะสิทั้งคู่แล้วครับนะฮะสุดท้ายก็ไม่ได้ลงมือลงไม้กันนะ
แต่มันก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นอันนี้กลางถนนแถวแบริ่งนะครับ
ไหวหรือเปล่าทั้งคนทำและคนซ้อนเอาไหวหรือเปล่าแต่มันก็เป็นลักษณะคือ
น่าจะบาดเจ็บมาจากเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้หรือเปล่า
แล้วก็ยังจะชวนกันมาก่อเหตุซ้ำเนี่ยอะไรอย่างนี้
สุดท้ายแล้วคลิปนี้ฝากตำรวจท้องที่ดูแลหน่อยแล้วกันนะครับ

ที่สำคัญดูแล้วใส่หมวกกันน็อกคนเดียว
แต่เหตุการณ์นี้ที่เหลือไม่ใส่หมวกกันน็อกกันเลย
ก็น่าจะมีความผิดหลายกระทงเหมือนกันก็ฝากกันด้วยแล้วกัน
ย้ำแบบนี้อย่าห้าวมากระวังจะไม่ได้กินข้าวผ่านช้อนนะครับ